คุณผู้ชมฮะมันมีคลิปออกมานะครับว่า
คุณตาท่านหนึ่งทำร้ายคุณยายซึ่งเป็นภรรยา
ทีนี้ในโลกโซเชียลบอกอ๋อตรวจสอบเหตุการณ์นี้หน่อย
อย่าให้คุณตาทำร้ายคุณยายอีกเลยนะครับ

นี่แหละครับเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปนี้นะครับ
แหม่มโพดำได้เผยแพร่ออกมา
เป็นคลิปของชายสูงวัยกำลังทำร้ายร่างกาย
ทุบตีหญิงวัยใกล้เคียงกันนะครับพร้อมระบุข้อความบอกว่า

แล้วยายก็ป่วยเป็นโรคความจำเสื่อม
อยู่กับสามีที่หมู่บ้านสายออำเภอโนนไทย

คุณยายถูกทุบตีทุกวันเป็นเวลาสองปีแล้ว

คุณยายน่าสงสารมากนะครับ

ทีมข่าวของเราทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ต้องตรวจสอบนะ
ทีมข่าวเราอยู่ในพื้นที่ก็ลงพื้นที่ครับ
ไปสอบถามจากผู้นำชุมชนก่อน
ก็คือผู้ใหญ่บ้านสายอผู้ใหญ่เพิ่มศักดิ์ตะสันเทีย
ผู้ใหญ่ตอบสื่อมวลชนตอบนักข่าวของเรา
บอกว่าคลิปที่เห็นเป็นคลิปเก่า
ถูกถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่ผ่านมา
นะครับขออภัยที่ผ่านมามกราคมนี้
เมื่อผู้ใหญ่ทราบเรื่องก็ได้ทำการไกล่เกลี่ยพูดคุย
จนคุณตาเข้าใจแล้วนะฮะ

คุณตาล่อนก็รับปากว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงเช่นนี้อีก
แล้วก็ผู้ใหญ่ให้คุณตาลงบันทึกข้อตกลงไว้เลย
เป็นข้อความไว้เลยเป็นหลักฐานยืนยันชัดเจน
ว่าคุณตาจะไม่ใช้กำลังกับคุณยายอีกนะครับ
ส่วนกรณีที่มีการแชร์คลิปดังกล่าวในช่วงนี้
ผู้ใหญ่บ้านบอกคาดว่าสืบเนื่องมาจากตายายเนี่ย
ได้มีปัญหากับเพื่อนบ้านเรื่องการก่อสร้างรั้ว
ทีนี้ครับพอมีปัญหากับเพื่อนบ้านแล้ว
มันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ต้องมีการแฉคลิปเก่ากันอีก

คุณตาล่อนซึ่งเป็นคุณตาที่เห็นในคลิปนี้นะครับ
ก็เปิดเผยกับเราบอกว่าคือในวันเกิดเหตุนะหลาน
ในคลิปน่ะยายน่ะคือยายเฮงนะ
เฮงซึ่งมีอาการหลงลืม
ยายเฮงก็จะเดินไปเดินมา
และอยู่ยายเฮงก็เดินไปปิดประตูบ้าน
แต่ทีนี้ตาเห็นว่ายังเป็นช่วงกลางวันอยู่

ตาก็เลยเดินไปเปิดประตูบ้านทิ้งเอาไว้
แต่คุณยายเฮงเนี่ยแป๊บหนึ่งก็เดินไปปิดประตูบ้านอีก
คุณตาก็ไปเปิดคุณยายก็ไปปิด
เปิดปิดอยู่แบบนี้หลายรอบ

จะผลักให้คุณยายเฮงเข้าบ้าน

คุณยายเฮงเลยล้มลงตามคลิปนะฮะ

หลังจากผู้ใหญ่บ้านเรียกตาไปคุย
ก็ไม่มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายยายเกิดขึ้นอีกเลย
ตาขอยืนยันว่าตาดูแลภรรยาเป็นอย่างดี
ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายตบตี
ตามที่มีการนำคลิปต่างไปลงในโลกโซเชียล
แล้วหาว่าตาตบตียายมาเป็นเวลาสองปีอะไรอย่างนี้นะฮะ

ตียายนี่จริงไหมนี่ ตีทุกวัน มันไม่ตีทุกวันหรอกก็แค่นั้นมาไปผู้ใหญ่ไป บ้านผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ที่เสียงก็ไม่ทำไมแต่ว่าเสียงดังอยู่เรียกคือหูหนวกเรียกไม่ได้ยินตรงเรียกดัง หูตึง ยังไงก็ตามฝากผู้ใหญ่บ้านอีกทีแล้วกัน

มีปัญหากับเพื่อนบ้านเรื่องการก่อสร้างรั้วอะไรเนี่ย
ก็ฝากผู้ใหญ่ด้วยไปดูด้วยนะครับ

ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกด้วยนะคะ